ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่อุ๋ยค่ะมิ้วอ่านเนื้อข่าวอยู่หลายรอบเพราะมิ้วสงสัยว่าข่าวเก่าเอามาเล่าใหม่หรือเปล่า

เพราะว่ารักษณะการก่อเหตุของคนร้ายมันคล้ายเดิมเลยแต่มันเป็นเรื่องใหม่นะคะ
คนร้ายบุกเข้าไปในบ้านรื้อของในบ้านขโมยของแล้วนอนอยู่ในบ้านชิวสุดท้ายอุจจาระเอาไว้ให้เจ้าของบ้านดูต่างหน้า
คล้ายที่เคยเล่าไหมเหตุการณ์นี้ที่นครราชศรีมาค่ะ

พระทองคำจังหวัดนครราชศรีมาเจ้าของบ้านนำคลิปนี้โพสต์ในติ๊กต็อก
ดูสภาพบ้านสิคะโจรบุกเข้าไปงัดบ้านเข้าไปอะค่ะ
แล้วก็มุดเข้าไปขโมยของคือขโมยพระนะคะ
กับเงินขวัญถุงในห้องแต่ไม่ใช่แค่ขโมยของอย่างเดียว
ลื้อของกระจัดกระจายแบบเนี้ย นอกจากนั้นนะคะ ครับ
ยังนอนเล่นอยู่แบบเหมือนเป็นบ้านตัวเองอะพี่อุ๋ย ทำกับข้าว
นี่ช่องนี้ที่มุดเข้าไป ใช่ค่ะทำกับข้าวหุงข้าว
ฟังเพลงปูที่นอนกลางมุ้ง แสดงว่าเวลาเหลือเฟือสิเนี่ย
ทำตัวเหมือนอยู่บ้านตัวเองได้ยังไงคะ
และสุดท้ายถ่ายอุจจาระทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้า ครับ
เอาไว้ในห้องน้ำนะในห้องน้ำเจ้าของบ้านรู้ได้ยังไง
ก็โจรนี่แหละค่ะโทรไปบอก เสนอตัวดูแลบ้าน เอาเหรอ
เฝ้าบ้านให้นี่ค่ะ อันนี้ชักโครกที่ว่าถ่ายไว้แล้วไม่กดใช่ไหม
ใช่ค่ะคือบ้านหลังนี้ล็อกไว้สองชั้นใส่แม่กุญแจแน่นหนานะคะ
หน้าต่างห้องติดเหล็กดักเอาไว้ทุกด้าน แต่ว่าตัวบ้านอยู่นอกหมู่บ้าน
มันห่างจากบ้านหลังอื่นค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นจุดบอด
คนร้ายก็เหมือนกับฉลาดนะคะเปิดไฟในบ้านหมดเลย
ชาวบ้านก็คิดว่าเป็นเจ้าของบ้านอยู่ในบ้านก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
ครับ ทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
เจ้าของบ้านชื่อว่านายประสิทธิ์อายุห้าสิบสี่
บอกว่าเขาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยก็คือจริงแล้ว
อยู่กรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่อยู่กับลูกสาว
เป็นบ้านตักอากาศหลังนี้ค่ะปกติก็ไม่ค่อยมีใครอยู่หรอก
วันที่รู้ข่าวเพราะมีคนหวังดีโทรมาแจ้ง บอกเนี่ย
โจรอยู่ในบ้าน ขอสินน้ำใจหน่อยได้ไหม อ่า
อุตส่าห์แจ้งข่าวแล้วเดี๋ยวจะดูแลบ้านให้
เฝ้าบ้านให้สรุปพอกลับมาบ้านถูกรื้อ
กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยก็เลยเชื่อว่า
คนที่โทรไปบอกเจ้าของบ้านว่ามีโจรขึ้นบ้าน
ครับก็คือโจรอืม
เข้ามาดูมาดูบ้านก็เห็นเละหมดเลย
ผมก็เลยไปแจ้งตำรวจก่อน แล้วก็ตำรวจมาด้วย
ผมถึงเข้าบ้าน อืม ครับ เห็นว่าพฤติกรรมของโจรรายนี้นี่เป็นยังไงฮะ
ตอนแรก ผมไม่รู้จะพูดยังไง ผมผมเห็นของแล้วผมไม่ไม่รู้จะพูดยังไง
เพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะบอกว่าก็ผ่านบ้านหลังนี้เป็นประจำเลย
ไม่ได้เอกใจอะไรครับก็เห็นไฟในบ้านเปิดอืม
ก็คิดว่าเจ้าของบ้านกลับมาอยู่ในบ้าน นี่นะคะแล้วเพื่อนบ้านบอกว่า
ลูกชายอะได้ยินเสียงเพลงออกมาจากบ้านหลังนี้ด้วยนะ อ่า
เหมือนกับมีคนเปิดคาราโอเกะร้องเพลงอยู่ในบ้านสงสัยโจรมันถึงขั้นเปิดคาราโอเกะ
แล้วก็ร้องเพลงอยู่ในบ้านนะคะ ลูกชายเห็นเปิดเปิดไฟที่บ้านแล้วก็เปิดเพลง
ส่วนหนูขับรถผ่านเห็นเปิดประตูไว้แล้วก็เปิดไฟค่ะ อืม
เห็นว่าพฤติกรรมโจรคนนี้แปลกแปลกยังไงฮะ แปลกเหมือน เหมือนเด็กไม่ค่อย
ไม่ค่อยจะเต็มเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วเขาก็ทำตัวแปลกแบบ
มาแอบดูบ้านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตำรวจสภพระทองคำบอกว่ารู้แล้วค่ะว่าคนก่อเหตุคือใคร
ครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผู้ก่อเหตุอายุสิบสี่ สิบสี่เท่านั้นเป็นเยาวชนอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ สิบสี่เหรอ
ก็เนี่ยค่ะ รวบตัวได้แล้วด้วยนะคะ คือตัวคนก่อเหตุเนี่ยทำตัวเป็นพลเมืองดี
โทรไปบอกเจ้าของบ้านหลังนี้ว่าอุ้ยเห็นโจรขึ้นบ้านเดี๋ยวผมเฝ้าบ้านให้เอาไหมขอค่าจ้างด้วยนะ
ขอรางวัลด้วยนะที่ชี้แจ้งเบาะแสอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายตัวเองก่อเหตุเองนะคะ
เยาวชนรายนี้บอกว่าคึกขนองค่ะก็เห็นบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่เขาไปขโมยของ
แล้วเห็นเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าของบ้านทิ้งเอาไว้ในบ้าน
มันมีป้ายเหมือนกับป้ายร้าน ค้าอะไร อยู่อะ อ่า เลย โทรหาไง นี่นะคะสุดท้ายก็เนี่ย
เป็นโจรแต่อ้างตัวเองว่าเป็นพลเมืองดี
ตอนเจ้าของเขากลับมาบ้านเอ้าถูกขโมยถูกบุกเข้ามาจริง ค่ะ
ตำรวจบอกก็เลยลองโทรไปไอ้เบอร์ที่มันโทรมานี่แหละ
ใช่ค่ะย้อนรอยได้ง่ายมากค่ะก็เหมือนที่เพื่อนบ้านบอกดูแบบคนก่อเหตุแบบ
ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรอะ เด็กอายุสิบสี่ไงใช่ไหม